วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวคนสวยของเราไปทดสอบการติดตามจากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ระบบความปลอดภัยค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ซูบา
รุนะคะ จึงได้มีการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ที่เรียกว่ารหัสระบุตัวตน เพื่อให้ผู้ใช้รถนะคะ สามารถเก็บกุญแจไว้ภายในรถ และออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ากุญแจจะเกิดการตกหล่นหรือว่าสูญหาย
และเพียงกดรหัสผ่านที่ถูกต้องนะคะ ที่บริเวณฝากระโปรงหลังรถ เพียงเท่านี้ค่ะ ประตูทั้งหมดก็จะปลดล็อกแล้วล่ะค่ะ
มีระบบอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม
ภายในประเทศทั้งหมด เจ็ดพัน คันค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน